ส่งผลต่อราคาไข่เป็ดด้วยค่ะ
ที่นี่คือบ้านดงพองหมู่สิบตำบลศิลา
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ

ก็อบพยพเป็ดขึ้นสู่ที่สูงเพื่อหลบฝนหลบน้ำ น้ำมันมาก็ต้องหนีน้ำนิดนึง
ส่งผลทำให้เป็ดออกไข่น้อยลงแล้วถูก
ราคาเป็ดมันก็เลยพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการนะ เป็ดราคาไข่เป็ดแพง
ค่ะเดี๋ยวเราบอกราคาตอนท้ายนะคุณผู้ชมไปฟังเหตุผลหน่อยนะคะ
คุณอำพลแสนนาเกษตรกรเลี้ยงเป็ดไข่เนี่ยบอกว่าช่วงนี้ฝนหนักไง
มันเลยส่งผลกระทบต่อการออกไข่ของเป็ดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดโรคก็มีผล
เป็ดมันเครียดนะสถานที่ไม่เอื้ออำนวยก็มีผลเหมือนกัน
คือจากเดิมเก็บไข่ได้วันละหกสิบแผงต่อวัน ตอนนี้ลดลงเหลือห้าสิบแผงเอง ยังไง
หายไปตั้งสิบแผงถ้านับก็เป็นเป็นร้อยเหมือนกันนะ คุณอำพลบอกเลยว่าตอนนี้ราคาไข่เป็ดเบอร์ศูนย์อยู่ที่ ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อแผงจากเดิมอยู่ที่แค่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อแผงเท่านั้นนะคะ
ก็ส่งผลกระทบต่อการนำไปผลิตไข่เค็ม
เพราะว่าก็ต้องปรับราคาตามกลไกตลาดถูกไหมจากเดิมไข่เค็มขายฟองละห้าถึงหกบาท
ตอนนี้แปดถึงสิบบาทแล้วนะ เออ มีไข่เค็มนี่
ใครชอบช่วงนี้ก็ทำใจนิดนึงว่าต้องปรับราคา
คุณอำพลก็เลยอยากจะฝากรัฐบาลชุดใหม่มาแก้ปัญหาราคาอาหารสัตว์หน่อย
เพราะถ้าหากว่าต้นทุนมันมาแพงเนี่ย
แต่จริงเขาก็มีเรื่องของนโยบายออกมาแล้ว
อย่างแรกก็ที่ชัดก็ดีทรงดีเซลใช่ไหม ถูกต้อง
ลงมาแล้วก็ช่วยลดต้นทุนในบางอย่าง ได้ข่าวมาอยู่ว่าทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
จะปรับลดราคาพวกสินค้าไข่ไก่เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างนี้

อันนั้นปลายทางเขาจะปรับยังไงต้นทางก็ช่วยเขาด้วยแล้วกัน

ถ้าไปปรับลดตรงนั้นได้มันก็จะช่วยเรื่องของต้นทุน

ผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคมันต้องอยู่ด้วยกันอย่างแฮปปี้
และอยู่อย่างสมดุลซึ่งกันแล้วกันนะ